เรื่องนี้เดี๋ยวเราตามให้นะฮะ แต่ว่าไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นครปฐมก่อนนะครับ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับเมื่อช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมาตีหนึ่งครึ่ง
ร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่งนะครับเป็นร้านอาหารแล้วก็เปิดเป็นร้านคารา
ด้วยตำบลห้วยจราเข้อำเภอเมืองนครปฐม มีกล้องวงจรปิด นี่ฮะ
ไล่ยิงกัน เสียชีวิตไปหนึ่ง สาหัสอีกหนึ่ง ค่ะ โอ้โหแล้วยิงแบบ
ระยะประชิดเลยอะค่ะ เผาขนเลยอะนะแล้วก็พากันหนีไปสามคน
นี่ครับอันนี้มุมนี้ยิงเขาแล้วแล้วก็หนีไป
มือยิงกับเพื่อนอีกสองคนนะครับ ไปเจอกันคู่อริครับ
ในร้านคาราโอเกะ สุดท้ายแล้วยิงกันตายนะครับ
ผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตถูกยิงแสกหน้าเลยครับทุกผู้ชมครับ
ตามภาพที่ท่านเห็นตอนแรกคือนายสุกิจสังแก้วชื่อเล่นชื่อเบส
นะฮะอายุยี่สิบห้าปี คือถูกยิงนั้นก็ล้มเสียชีวิตเลย
เพราะว่ากระสุนเข้าแสกหน้าเลยนะครับเพื่อนอีกคนนึงโดนยิงด้วย
ชื่อว่านายชานรงเอี่ยมอำภัยอายุยี่สิบสามนะครับ
เพื่อนของนายสุกิตนะฮะ นายชานรงค์นี่ถูกยิงเข้าที่กลางหลัง
บาดเจ็บสาหัสวันนี้นะครับก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
กล้องวงจรปิดก็อย่างที่ท่านเห็นครับทั้งมุมยิงแล้วก็มุมที่หนีไป
สำหรับคนก่อเหตุตีหนึ่งครึ่งคืนที่ผ่านมา
พื้นที่ของสพเมืองนครปฐมนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่เกิดเหตุเป็นร้านอาหารแล้วก็เปิดเป็นห้องคาราโอเกะด้วย
มีอยู่เจ็ดห้องนะในร้านเนี่ย คนตายกับคนเจ็บเมื่อคืนนี้
เขามาใช้บริการที่ห้องที่สี่อืมนายสุกิตสังแก้วอายุยี่สิบห้า
ที่เสียชีวิตเนี่ยนะครับถูกยิงเข้าที่หน้าผากนะฮะ
ตรงระหว่างคิ้วเลยอะกระสุนทะลุออกศีรษะข้างหลัง
นัดเดียวตายเลยนะครับปืนเป็นปืนสิบเอ็ดมมนะครับ
ก็มีหลักฐานตกอยู่ที่เกิดเหตุนะครับ
นายชานรงค์ที่ถูกยิงบาดเจ็บสาหัส
กระสุนเข้าที่กลางหลังถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนครปฐมนะครับ
มีเพื่อนของคนเจ็บคนตายนะครับที่เขาเล่าเหตุการณ์ให้กับตำรวจฟัง
บอกว่าก่อนเกิดเหตุมากันห้าคนนะฮะมานั่งกินเหล้ากันที่บ้านเพื่อนก่อน
แถวนั้น จนตีหนึ่งเมื่อคืนก็คุยกันว่าเออมันสนุกแล้วไปต่อกันไหม
ต่อร้านอาหารที่มีคาราโอเกะก็แล้วกันก็มานะครับที่ที่เกิดเหตุ
มาถึงที่ร้านเขาก็เห็นแล้วว่ามีในแจ่มกับในช็อปนะฮะสองคนนี้นั่งสูบบุหรี่อยู่ที่หน้าห้องคาราโอเกะ
ห้องเลขที่สาม ก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับก็บอกพนักงานว่าขอเปิดห้องหน่อย
พวกฝั่งคนเจ็บคนตายเขาก็เข้าไปนั่งในห้องเลขที่ที่สี่นะครับก็ร้องเพลงอะไรกันนะครับ
ตามภาษา ผ่านไปสิบนาทีนะครับ คนที่เล่าให้เราฟังเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับเขาบอกว่าเขาก็ออกมากับ
นายจิมมี่นะครับ แล้วก็นายชานรงค์คนเจ็บสาหัสพากันไปเข้าห้องน้ำไปกันสามคน
กำลังยืนปัสสาวะอยู่ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสามนัด แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเขาคาดว่า มือปืนก็คือนายพมรนะฮะอายุสี่สิบเอ็ดนะครับ
ซึ่งเป็นคู่อริเก่ากับในเบสที่อยู่ห้องที่สามเนี่ยสงสัยจะออกมาเจอในเบสที่อยู่ที่ห้องที่สี่
เพราะว่าในเบสเนี่ยนะครับได้เดินตามพวกเขาออกมาเหมือนกับจะไปห้องน้ำด้วยนะฮะห้องอยู่ติดกัน
ก็เลยยิงใส่ระยะประชิดเลยนะครับส่วนมือปืนเนี่ยมามอบตัวแล้วเขาอ้างว่ายังไงเดี๋ยวท่านรอฟังนะครับ
นายสุกิจนะครับ ถูกยิงเข้าไปก็ล้มเสียชีวิตตรงนั้นเลยนะครับ ส่วนนายพมรพอยิงเขาแล้วจะวิ่งหนี จะวิ่งหนีออกจากร้านนะครับ อืม
แล้วไปเจอเพื่อนผู้ตายที่เดินออกมาจากห้องน้ำอะ ก็เลยยิงใส่เข้าไปหนึ่งนัดในกลุ่มนั้นนะครับ ก็โดนเขาเจ็บสาหัสไปคนหนึ่งเข้ากลางหลัง
แล้วนายพมรกับเพื่อนอีกสองคนก็พากันวิ่งออกไปนอกร้านขับรถหลบหนีไป
แล้วก็คนเจ็บ จิมมี่ แล้วก็บอลคนเสื้อแดงนี่ก็เดินกัน ไปเข้าห้องน้ำ เดินเข้าไปห้องน้ำ ปุ๊บ เข้า ห้องน้ำตอนเหลือไว้ห้องน้ำกี่คน เหลือไว้ในห้องกี่คน อืม อยู่ในห้องผมเดินไปเข้าห้องน้ำปุ๊บแล้วสักชิงช่วงสักแป๊บหนึ่งคนตาย เบสก็เดินตามออกมา แล้วก็เหลือเหลือเหลือคนนี้อยู่ในห้องคน เดียว ก็เดินแล้วก็ไปถึง ก็ ไปยืนปัสสาวะก็ได้ยินเสียงปืน อืม อืมคน เดียว ได้ยิน เสียง อ๋อ
ดัง น่า จะสามที ออกมาก็โดน ยิงเลย ครับไม่ไม่ไม่ได้ยินเสียงว่ามีปากเสียงมีอะไรออกมาก็ได้ยินเสียงปืนอ๋อ แสดงว่าแสดงว่าเบสออกมาโดนยิงเลย
อ่าตอนเข้าครับ
นายพมรมือยิงนี่เข้ามาร้านนี้บ่อยพนักงานบอกนะครับแล้วจากประวัติที่ตำรวจค่ะ
สืบมาก็พบว่านายพมรกับทางผู้ตายก็คือนายสุกิจเนี่ยเคยมีเรื่องทะเลาะกัน
ชกต่อยกันทำร้ายกันมาก่อนแต่มีผู้ใหญ่มาเคลียร์ให้
เรื่องก็เงียบหายไปนะครับจนเมื่อคืนนี้มาเจอกันที่ร้านแห่งนี้
แล้วก็เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับสิบห้านาฬิกานะครับ
นายพมรเกิดสุขอายุสี่สิบเอ็ดปีนะครับญาติได้นำตัวมามอบตัวกับตำรวจแล้วนะครับ
พร้อมกับปืนที่ใช้ก่อเหตุเป็นปืนออโตเมติกขนาดสิบเอ็ดมอมอ
มามอบตัวกับภูมิกับการสพเมืองนครปฐมนะฮะ
คดีนี้พลโดตรีคำรณบุญเลิศผู้บังคับการตำรวจภูธร จังหวัดนครปฐม
ก็มาสอบปากคำผู้ต้องหาด้วยตัวเองเลย เพราะถือว่าเป็นคดีที่อุกอาจมากนะครับ
สอบปากคำเสร็จแจ้งข้อหาเสร็จก็พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ที่ร้านอาหารที่เกิดเหตุเมื่อคืนนี้
ตรงนี้ฮะ ผู้บังคับการตำรวจภูธร นครปฐมบอกว่า
ผู้ต้องหาสารภาพว่ายิงเขาตายแล้วก็เจ็บสาหัสจริง
สาเหตุก็เนื่องจากนายสุกิตผู้ตายนั้นเป็นคู่อริเก่า
เคยมีเรื่องชกต่อยกันคืออ้างว่าต่อยกันแบบรุนแรงอะ
แล้วก็ไม่เคยเจอหน้ากันอีกนะเหตุการณ์เนี่ยผ่านมาสองปีแล้ว
มาสองปีแล้วนะครับเมื่อคืนนี้มาเจอกันอีกที่ร้านคาราโอเกะ
ขณะที่ตัวเองออกมาจากห้องคาราโอเกะซึ่งห้องเนี่ยอยู่ติดกันกับฝั่งผู้ตายนะครับ
ก็กำลังยืนรอเพื่อนอยู่อยู่ที่หน้าห้องกำลังจะกลับบ้านอันนี้ผู้ต้องหาอ้างนะครับ
บอกว่าจังหวะนั้นนายสุกิตเดินออกมาจากห้องคาราโอเกะที่อยู่ติดกันพอดี
แล้วพอมาเจอหน้ากันก็จำหน้ากันได้ นายพมรผู้ต้องหาอ้างว่านายสุกิจผู้ตาย
พอเห็นหน้าเขาก็มาด่าบุพการีเขาก่อน มาด่าแม่ใส่เขาก่อนอะอันนี้ผู้ต้องหาอ้างนะฮะ ค่ะ
แล้วก็ไปทำท่าเอามือไพ่หลังพอด่าบุปการีเขาแล้วนายสุกิจก็เอามือไปไพ่หลัง
ซึ่งผู้ต้องหาอ้างว่าตอนนั้นคิดว่านายสุกิตกำลังจะชักปืนออกมายิง
ตัวเองก็มีปืนนะครับก็เลยชักปืนที่พกมาที่อยู่ที่เอวเนี่ยยิงใส่ไปเลยนะครับ
ก็โอ้โหเข้าหน้าผากเลยอะกระสุนทะลุศีรษะ
ค่ะยิงแบบประชิดตัวเลยอะแล้วก็ยิงจุดสำคัญเลยอะ
ไม่ได้แบบโอ้ยิงแค่แบบให้บาดเจ็บคือยิงเข้าหน้าผากเลยนะคะ
เนี่ยคุณบอกป้องกันตัวเห็นเขาเอามือไพ่หลังผมเลยคิดว่าเขาจะชักปืนมายิง
ผมเลยยิงใส่ก่อน นี่ฮะแล้วกำลังจะวิ่งหนีออกนอกร้านนะครับ แต่ยิงจุดตายเลยไง
เห็นเพื่อนนายสุกิตเดินออกมาจากห้องน้ำจำได้ว่าเป็นเพื่อนนายสุกิต
ก็เลยยิงใส่เข้าไปในกลุ่มนั้นเนี่ยเพราะว่ากลัวว่าจะถูกทำร้าย
กระสุนเข้ากลางหลังไปคนหนึ่งเพื่อนนายสุกิตบาดเจ็บสาหัส
แล้วนายพมรกับพักพวกก็พากันวิ่งออกไปขึ้นรถที่จอดไว้ที่หน้าร้านนะครับ
แล้วก็หลบหนีไปนะฮะ เดินมาถึงตรงนี้อ่าแล้วแล้วตัวคู่กรณีผู้เสียชีวิตเขายืนอยู่ตรงไหน อยู่ประมาณนี้อ่าแล้วแล้วยังไงต่อ แล้วเขาพูดอะไรเรา
แต่นี่เป็นสิ่งที่ผู้ต้องหากล่าวอ้าง
นะครับ นายสุกิตผู้ตายเขาก็ไม่สามารถมาชี้แจงอะไรได้แล้วว่าเป็นไปอย่างนั้นหรือเปล่านะ
แต่ผู้ต้องหาเนี่ยอ้างว่าผู้ตายไปด่าเขาก่อน
แล้วก็มือไพ่หลังเหมือนกับจะชักปืนนะครับ
ทำแผนยี่สิบนาทีนะครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจก็ควบคุมตัวไปดำเนินคดีต่อที่สพเมืองนครปฐม
มีเพื่อนของนายพมรอีกสองคนคือในแจ่มอายุยี่สิบสามกับนายช็อปอายุยี่สิบหกนะครับ
ที่อยู่ในคลิปที่อยู่ด้วยกันนะฮะกำลังตามตัวมาดำเนินคดีอยู่นะครับ
ตอนนี้เบื้องต้นแจ้งข้อหากับนายพมรก็คือข้อหาฆ่าผู้อื่น
ข้อหาเรื่องของมีอาวุธปืนกับเครื่องกระสุนแล้วก็พกพาอาวุธปืนนะครับ
นี่แหละฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็พาไปทำแผนเรียบร้อย
ก็นี่แหละค่ะเป็นปัญหาแบบนี้ถือเป็นอุทาหรณ์อีกครั้งหนึ่งเวลาไปเที่ยว
โดยเฉพาะไปเที่ยวกลางคืนยามค่ำคืนแล้วพกปืนไปด้วยเนี่ย
เที่ยวคาราโอเกะแต่พกปืนไปครับพอเจอคู่อริก็เลยถึงขั้นยิงแสกหน้าเขาเลยนะคะ
ผู้ตายเขาก็ไม่มีโอกาสมาชี้แจงอะไรแต่คนที่อยู่ในเหตุการณ์
น้องชายของผู้ตายเขาชี้แจงแทนค่ะ
เขายืนยันว่าผู้ตายไม่ได้ไปด่าบุพการีคนก่อเหตุก่อนเลยนะคะ
ทีมข่าวของเราไปคุยกับนายวสันสังแก้วเป็นน้องชายของผู้ตาย
เขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยกลุ่มของเขาก็ตั้งวงดื่มเหล้ากันหน้าบ้าน
ตัวนายสุกิตผู้ตายชวนไปดื่มต่อที่ร้านที่เกิดเหตุนะคะ
ห่างจากบ้านไปแปดกิโลพอไปถึงพนักงานเปิดห้องหมายเลขสี่ให้
ตอนที่กำลังเดินเข้าไปในห้องเห็นกลุ่มที่ก่อเหตุนั่งสูบบุหรี่อยู่ในห้องอยู่หน้าห้องสองคน
แต่กลุ่มของตัวเองก็ไม่ได้มีใครพูดไม่ได้มีใครทักทายอะไรกับกลุ่มก่อเหตุนะคะ
เขานั่งกันอยู่สองคนสูบบุหรี่กันอยู่แบบนี้กลุ่มของผู้ตายก็เข้ากันไปในห้องหมายเลขสี่
เขาก็ร้องเพลงกันตามปกติเพราะว่าเป็นคาราโอเกะ ทีนี้ค่ะตัวนายวสันต์น้องของผู้ตายอะ
บอกกับทุกคนว่าเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง จังหวะนั้นผู้ตายก็เดินตามออกมาด้วย
จังหวะที่เดินออกมาตัวผู้ตายเขาหยุดคุยกับคนข้างห้องก่อนครับตัวน้องชายผู้ตายบอกว่าก็ไม่ได้เอกใจอะไร
เพราะเข้าใจว่าน่าจะเป็นคนรู้จักกันถามถ่ายทุกข์สุขกันตามภาษาเพื่อน
แต่ตอนที่กำลังยืนปัสสาวะอยู่อะค่ะคุณผู้ชมน้องชายของผู้ตายบอกว่าได้ยินเสียงปืนดังขึ้น สามถึงห้า นัดนะคะ
เขาก็ชะโงกหน้าออกมาดูจากห้องน้ำภาพที่เห็นคือ พี่ชายของตัวเองนอนจมกองเลือดอยู่หน้าห้องคาราโอเกะ
คนก่อเหตุกำลังรีบหนีค่ะคนก่อเหตุเนี่ยรู้แค่ว่าเป็นคนแถวบ้าน
ก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้จัก ไม่เคยบาดหมางไม่เคยมีเรื่องไม่เคยทะเลาะกันมาก่อน
แต่ตัวคนก่อเหตุบอกว่าเคยมีเรื่องกันมาก่อนเป็นคู่อริเก่ากัน ใช่แต่ตัวน้องชายของนายสุกิจบอกว่าพี่ชายไม่เคยมีเรื่องกับใคร กับตัวนายสุกิจผู้ตาย
ไม่เคยมีเรื่องกับกลุ่มที่ก่อเหตุนะคะก็เลยไม่รู้สาเหตุว่าทำไมพี่ชายถึงถูกยิง
น้องชายยืนยันเลยนะคะว่าเป็นไปไม่ได้ที่พี่ชายจะไปด่าบุพการีตามคำกล่าวอ้างของคนก่อเหตุนะคะ
มันไม่น่าจะใช่เหตุการณ์แบบนี้เพราะว่าน้องชายของผู้ตายเขาอยู่ในเหตุการณ์ตลอดเขายืนยันว่าไม่ใช่แบบนั้น ครับ

ไม่มีใส่แบบอย่างนั้นแล้วไม่มีนะพี่ ที่อยู่กันมาก็ไม่มีนะเฮฮาปกติจีนก็นั่งกินเหล้ากันปกติ ด้านนายนพดลสังแก้วอายุห้าสิบสามปีพ่อของนายสุกิจก็ติด
ดอนยายหอมอำเภอเมืองนครปฐม
วันนี้รดน้ำศพและสวดพระอภิษฐรรมศพคืนแรก
คุณพ่อบอกว่าตั้งใจจะสวดแค่สามคืนนะคะ
เพราะว่าที่บ้านไม่ได้มีฐานะที่จะจัดพิธีศพ
เหตุการณ์นี้เร็วเกินกว่าที่พ่อจะรับได้
คาดคิดว่าลูกชายจะต้องมาตาย
ด้วยน้ำมือของคนในหมู่บ้านข้าง
ที่ผ่านมาที่บ้านก็อยู่กันสามคน

แม่เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อสองปีก่อนจากปัญหาสุขภาพ
ดังนั้นนายสุกิตลูกชายคนโตคือเสาหลักของครอบครัว
ทำงานรับจ้างหาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัว

ให้ลูกชายคนโตคนนี้นายสุกิตเนี่ยดูแลครอบครัวแทนพ่อ
เพราะพ่อก็อายุเยอะแล้วทำงานไม่ได้เหมือนเมื่อก่อน
น้องสาวก็ป่วยค่ะเป็นทาลาซิเมียทำงานหนักไม่ได้
ตอนนี้ที่ตัวมีเงินติดตัวอยู่แค่ไม่กี่บาท
รับว่าการสูญเสียลูกชายคนโตไปเหมือนถูกตัดแขนตัดขา
ลูกชายก็เป็นเหมือนวัยรุ่นทั่วไปเช้าก็ไปทำงานรับจ้าง
ตกเย็นก็จับกลุ่มนั่งคุยกับเพื่อนบ้าน
วัยรุ่นก็สังสรรค์กันกับเพื่อนเป็นบางครั้งบางคราว
ไม่เคยเห็นว่าลูกไปมีปัญหาทะเลาะอะไรกับใคร
ส่วนกลุ่มที่ก่อเหตุนะคะพ่อบอกว่าก็รู้แค่
ว่าเป็นคนอยู่ในหมู่บ้านข้างก็ไม่เคยรู้มาก่อน
ลูกชายพ่อจะไปทะเลาะหรือไปมีปัญหาอะไรกับเขา
เพราะว่าส่วนมากเวลามีเรื่องมีอะไรลูกชายก็ไม่ค่อยบอกใคร
แต่พ่อก็บอกว่าสงสัยลูกชายวัยเบนเจอร์เพศพอดี
พอดีก็อาจจะแบบเป็นช่วงวัยที่หัวเลี้ยวหัวต่อหรือเปล่า
พ่อบอกว่าส่วนหนึ่งก็ดีใจนะคะที่ตำรวจจับตัวคนก่อเหตุได้เร็ว
แต่อีกใจหนึ่งก็เสียใจทำไมตำรวจไม่แจ้งให้ครอบครัวได้รับรู้
โดยเฉพาะช่วงที่พาคนก่อเหตุไปทำแผนนะคะ
ทางครอบครัวบอกว่าอย่างน้อยก็อยากจะเห็นหน้าไง
อยากจะเห็นหน้าคนก่อเหตุอยากจะถามว่าทำไปทำไม
ลูกชายพ่อทำอะไรให้โกรธถึงขั้นต้องยิงกันแบบนั้น
แค่สั่งสอนแค่ชกต่อยกันมันก็น่าจะพอแล้ว
ไม่ถึงขั้นต้องยิงกลางหน้าผากกันแบบนั้น
ไม่รู้จักว่ามันเป็นเป็นคนไหนหรอกแบบ พวกอัตภานคงผ่านถูกประตามั้งแต่เราไม่รู้กินกินไม่ได้เลย พอว่างเคยพูดเขาว่าแต่พ่อไม่อยู่ให้ดูแลน้องแทนพ่อด้วยเพราะน้องนั้น ร่างกายเขาไม่แข็งแรงไม่ปกติ ผมเคยพูดเขาอะผมอยากจะบอกเขาว่าทำไมถึงถึงถึงคันค้ากัน
ถึงขั้นค้าเอาชีวิตกันแค่ตั้งถ้าผิดใจกันก็ตั้งซ่อนก็
แค่มือไม้ก็พอหมายถึงลงมือลงไม้โดยเอาชีวิต
ถึงยิงก็ตายฉันยิงก็ตาย
เดี๋ยวผมมีอยู่สามคนพ่อลูกแม่เขาก็เสียไปสองปีฝ้าแล้ว
ดูแลดูแลแทนผมดูแลน้องดูแลครอบครัว
ผมมุ่งหวังคนเดียวนี่แหละจำนองผมหวังไม่ได้แล้ว
น้องมันมันไม่แข็งแรงอะ
ส่วนคนเจ็บเนี่ยนะคะเพื่อนของผู้ตายอะค่ะนายชานรงค์
ก็ยังน่าเป็นห่วงนะคะสาหัสค่ะ

เพราะว่ากระสุนถูกอวัยวะสำคัญ

ก็เพราะว่าพกปืนไปเที่ยวเนี่ยแหละ

คนดีเขาคงไม่พกปืนไปแบบโอ้โหไปร้านอาหารไปคาราโอเกะอะไรพวกนี้